ไปดูเรื่องของการเดินทางหน่อยค่ะขึ้นรถแท็กซี่นะคะ
ผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็ทะเลาะกันกับแท็กซี่นะคะ
เพราะว่าแท็กซี่ไม่ยอมขึ้นทางด่วนนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเรื่องบานปลายแท็กซี่ไปจอดปล่อยเธอกลางทางนะครับ
พอเรียกแท็กซี่คันใหม่จะขึ้นแท็กซี่คันใหม่

ขึ้นรถคันอื่นหมายความว่าไงเดี๋ยวนี้อย่ารีบไป
เอ้า
แก้ข้อ

ไปเปิดประตูแล้วก็ต่อว่านะคะ

นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายโมงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเอง
คนที่เจอเหตุการณ์นี้คือคุณบีนามสมมุตินะคะเธอถ่ายคลิปไว้เองแหละนะคะ
นั่งรถแท็กซี่จากโรงแรมแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทย์จะไปที่มรังสิตปฐุม
แต่ระหว่างทางกับแท็กซี่คันแรกเนี่ยโตเถียงกัน
เพราะเขาไม่ยอมขึ้นทางด่วนอ้างว่าเดี๋ยวส่งรถไม่ทันจะไม่ไป
คนขับแท็กซี่ก็ยิ่งโกรธค่ะแล้วปล่อยเธอลงกลางทาง
แล้วหารถแท็กซี่คันอื่นให้แต่ผู้โดยสารเขาไม่สบายใจแล้วอะ
เขาก็เลยขอเรียกรถแท็กซี่คันใหม่เอง
พอคันใหม่มาจอดรับคนแท็กซี่คันนี้ก็เนี่ยค่ะ

และต่อว่าผู้โดยสารต่อหน้าคนขับรายใหม่
ผู้เสียหายบอกไม่ยอมนะอย่างนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ

ขึ้นทางด่วนนะเนี้ยถ้าเกิดไม่ขึ้นอะเขาจะไม่ไปเพราะว่าเขากลัวเขาส่ง
รถไม่ทันผมก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจอะพี่ผมก็
ไปว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะมันฉวยโอกาสนะมันมันไม่โอเค
ผู้โดยสารเป็นผู้ชายนะคะขออภัยนะคะ

ซึ่งคนนี้ก็คือนายโกศลนาเวียง
อายุห้าสิบเก้าปีคนขับรถแท็กซี่อีกคันนึง

เพื่อนร่วมอาชีพทำแบบนี้กับผู้โดยสาร
ซึ่งจริงแล้วเขามีสิทธิ์เลือกเส้นทาง

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็พาผู้โดยสารไปถึงเป้าหมายค่ะไป
ไปที่มรังสิตแล้วก็ไปที่ดอนเมือง
รวมแล้วค่าโดยสาร สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท
ผู้โดยสารโอนให้ห้าร้อยแล้วก็ขอบคุณเขาด้วยค่ะ มัน มันก็อึดอัดกับกับอาชีพเราอยู่นะ
เรามันก็ต้องคือเป็นผู้บริการอะเราเป็นผู้บริการเราก็ ในเมื่อเขาอยากไปเราก็ต้อง ขึ้นไม่ขึ้นอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขาเนี่ยคือคือคือผมว่าตรงนี้ แล้วเราก็ไปส่งเสร็จเขาก็ให้ตังค์เราเราก็กลับมา
แค่นั้นเราไม่จำเป็นต้องไปอะไร
เนี่ยค่ะทัศนะของเพื่อนร่วมอาชีพ
ควรจะทำยังไงกับผู้โดยสารนะคะปฏิบัติยังไง
แต่เรื่องนี้ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกเรียกตัวแล้ว
คนขับรถแท็กซี่คันที่มีปัญหาก็คือนายวิทองศรีงามนะคะ
ก็เรียกมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วยอมรับว่าทำจริงทำผิดจริง
นะคะเนี่ยค่ะทางกองตรวจการขนส่งทางบก
ก็สั่งลงโทษคนขับรถแท็กซี่คันนั้นปรับ
พักใบอนุญาตขับรถหนึ่งเดือนอบรมมารยาทสามชั่วโมง
แล้วก็กำชับให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ